คุณผู้ชมเคยไปเที่ยวสุสานหอยล้านปีที่กระบี่ไหมครับ

เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกที่ในโลกมีประเทศไทยมีฮะ
แต่ว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยเขาไปแล้วเขา
เขาวิจารณ์ซะเละเทะเลยดูคลิปครับ
กูขับรถมากระบี่แล้วกูเห็นป้ายอีเนี่ย
เดี๋ยวกูจะตามไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วมันเป็นยังไง
สุสานหอยมันเป็นยังไงไปดูกันค่ะ

ไปเจอกันค่ะที่สุสานหอย

แล้วกลัวไม่เคยมากระบี่ที่ตรงนี้

มึงอย่ามาหนีไป
สรุปนะคะ ไม่ต้องมา
อืม อืม ค่ะ นี่แหละครับตรงที่เขา สรุปเนี่ยโอ้โห ร้อนครับ ร้อนกันทั้งโซเชียล
ชาวเน็ตเข้าไปต่อว่าบอกสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะ
ติดอันดับแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักและเป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
แต่คนไทยด้วยกันเองมาทำคอนเทนต์ไม่สร้างสรรค์แล้วก็ไม่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและยังมาทำลายอีก
คุณผู้ชมครับมีข้อมูลดีเกี่ยวกับสุสานหอยฮะ
นายสิริวัฒน์สืบสายผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่
อธิบายความสำคัญของสุสานหอย นะครับใครไม่เคยรู้ บางอย่างผมก็ยังไม่รู้ นะครับ
บอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์และทางธรณีวิทยาแก่นักเรียนนักศึกษาจากทั่วประเทศ
และชาวไทยชาวต่างชาติปีปีหนึ่งนับหมื่นคนครับ
เขามาศึกษาซากฟอสซิลของหอยน้ำจืดในยุคโบราณ ที่มันทับถมกันอายุหลายสิบล้านปี
จัดเป็นแห่งเดียวในโลกครับคุณผู้ชมครับจัดเป็นแห่งเดียวในโลก
เนี่ยค่ะนี่ คือมันทับถมกันจนดูข้างบนเนี่ยเป็นแผ่นเดียวกันมันต้องนานมากมันจะเป็นแบบนี้
เป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเลย ที่นี่ลักษณะทางธรณีวิทยาเนี่ยเช่นนี้หาชมได้ยากนะครับ
แล้วยังเกิดบริเวณชายฝั่งทะเลอีกที่เป็นน้ำเค็ม เปลือกหอยน้ำจืดคุณผู้ชมลองคิดดู
ส่วนที่บอกว่าเป็นแผ่นซีเมน ทางธรณีวิทยาอธิบายว่าการทับถมทางธรรมชาติไปทำปฏิกิริยาทางเคมี
ทำให้สภาพของแผ่นหินมีลักษณะเดียวกับแผ่นซีเมนต์อุทยานแห่งชาติไม่ได้นำซีเมนต์มาปูมาเทมาทำครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวการเรียนรู้เชิงธรณี ซึ่งถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเดียวในโลกนะครับ
ที่เป็นการทับถมของหอยน้ำจืดที่อยู่บริเวณชายฝั่ง
รูปแบบการทับถมก็จะเป็นการทับถมเป็นชั้นนะครับเป็นชั้น แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นลิกไนท์เป็นแร่ลิกไนท์
ก็มีการสะสมของหินปูนทำให้เกิดเป็นลักษณะของแผ่นหินคล้ายๆถนนคอนกรีต ก็ก็ก็องค์ประกอบเดียวกันทาง
ทางเคมีก็จะเป็นองค์ประกอบเดียวกับคอนกรีตนะครับ
แม่ค้าแถวนั้นจะว่ายังไงใช่ครับแม่ค้าไม่พอใจ
โอ้โหบอกว่าแบบนี้ทำลายภาพลักษณ์สุสานหอยนี่โกรธมากครับที่มีคนทำแบบนี้วิจารณ์เสียหาย
เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วชาวบ้านแถวนี้เขาทำมาหากินเขาสร้างรายได้ให้ชุมชน นะฮะ
บอกทำคอนเทนต์แบบนี้คุณก็ทำไปแต่ไม่ควรมาทำลายกันส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในพื้นที่แน่นอน
ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่อยากมาเที่ยวลองฟังเสียงแม่ค้าดูฮะ